คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้ฮะ

เป็นน้องน้ำแข็งเป็นน้องดอม

พอแล้วอยู่เฉยๆหนุ่ม อย่านะครับอย่านะครับ ปิดไฟปิดไฟ ปิดไม่ได้ อย่านะครับ อย่านะครับอย่านะครับ อย่าหนุ่มอย่า
ไปนะ ไม่ไป อยู่เฉยๆเลยอะ ให้มันเดินไปก่อนละสายตาก่อน
เป็นยังไงล่ะดอมมาอย่างนี้แปรน

คือผมภาวนาอย่างเดียวอย่าเข้ามานุ้ย

กลัวมากจะยังไงต่อพี่เบิร์ตจะถอยก็ไม่ได้

หมอล็อตบอกไว้ว่าให้นิ่ง
ให้หยุดอย่ากดแตร

โอ้โหก็เข้ามาขนาดนี้
เป็นใครก็แทบช็อกหัวใจวายเลยคุณผู้ชมครับ
ช้างช้างป่าตัวเบอร์เรอนะครับ

เขาบอกเจอช้างตัวใหญ่ต้องมีสติใช่ไหม
หยุดรถปิดไฟหน้า

จะแตกอยู่แล้วนะครับต้องจอดนิ่งๆส่วนเจ้าช้างมันก็ดูท่าทีอยู่นานแล้วล่ะคนในรถก็ผวา อย่าเข้ามาใกล้กว่านี้นะอย่าเข้ามาใกล้กว่านี้นะ แต่ในที่สุดแล้วช้างค่อยๆถอยเข้าป่าไปครับทั้งสองคนในรถปลอดภัย เพจเฮียขับรถเอามาโพส โอ้ย

โอ้โหแต่นี่ดูจังหวะนี้จังหวะนี้

จังหวะที่มันซอยเท้าถี่เข้ามานี่แหละ

ไม่ได้บอกไม่ได้บอกโอ้โหน่ากลัวจริงจริง